คุณผู้ชมฮะเตือนภัยผู้หญิงที่ทำงานกลับบ้านดึกกันหน่อย
ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผู้หญิงคนนี้เจอ
บอกว่าตอนกลับบ้านมาถึงบ้านแล้วด้วยซ้ำนะ
ปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหโผล่เข้ามาในรั้วบ้านเลย
ตามมาแล้วก็โผล่มาในรั้วบ้านเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตนะครับ
นาทีที่นางสาวนัทจมีสอแอหลีอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าหอห้องพักนะครับ
ซึ่งจริงเป็นห้องพักของเพื่อนแต่เธอมาพักด้วย
และเธอจะเข้าห้องปรากฏว่ามีผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาติดเลยนะครับ
แล้วก็จอดแล้วก็เดินตามเข้ามาลักษณะจะบุกเข้ามาในห้องด้วยคุณ
แต่โชคดีนะฮะที่นางสาวนัทจมีสามารถปิดประตูห้องได้ทันนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าประมาณสี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
เธอเลิกงานและกำลังจะกลับบ้านเพื่อนแหละแต่ระหว่างทางขี่รถมาบนถนนเทพกระษัตรีนะครับ
ตรงนั้นเป็นสามแยกที่จะไปห้องเพื่อนพอดีเธอก็จอดรถคุยโทรศัพท์กับแฟนนะครับ
จุดจอดรถของเธอเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยวเหมือนกันแต่จู่ก็มีผู้ชายคนนี้ขี่รถสวนมา
แล้วก็ได้ยินแววเหมือนผู้ชายคนนี้พูดอะไรกับเธอนะ
แต่ตอนนั้นเธอคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่เธอก็เลยไม่ได้สนใจนะครับ
แต่ทีนี้ผู้ชายคนนั้นวกรถกลับมาคุณ
นางสาวนัจจมีเนี่ยเธอเห็นท่าไม่ดีแล้วนะรีบขอวางสายกับแฟนก่อน
บิดรถจักรยานยนต์หนีเกือบหนึ่งกิโลนะฮะพยายามเร่งเครื่องให้ถึงห้องเพื่อนที่เร็วที่สุด
ผู้ชายคนนั้นขี่ตามมาติดครับ
พอมาถึงห้องเพื่อนโชคดีที่เพื่อนเปิดประตูทิ้งไว้ทัน
ทิ้งไว้นะเธอรีบวิ่งเข้าห้องฮะและรีบปิดประตูใส่ผู้ชายคนนี้ทันที
คุณดูสิเธอรีบลงจากรถนะเห็นแล้วว่าผู้ชายมาติดแบบนี้เลย
ลงรถหันไปดูนิดนึงเข้าห้องแล้วปิดประตูปั้งปิดใส่หน้าได้ทัน
คุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้เกือบจะได้เข้าห้องแล้วนะครับ
จากนั้นมีการพูดคุยกันผ่านทางหน้าต่างก็ถามผู้ชายว่าตามมาทำไม

คิดว่าเป็นแฟนซะอีกก็เลยตามมา คุณตอบแบบนี้ครับ
ตัวของนางสาวนัชมีก็สวนกลับไปทันทีบอกว่าไม่รู้จักกันเลย
แล้วก็เธอเองก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะฮะ
พูดคุยถกเถียงกันอยู่สองนาทีข้ามหน้าต่างแบบนี้นะครับ
โอ้โหแล้วเธอก็ขู่นะว่าหน้าห้องเนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะจับภาพได้ทั้งหมดนะ
กระทั่งมีผู้ชายข้างห้องออกมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น

ผู้ชายข้างห้องเนี่ยได้ยินไงว่าเถียงอะไรกันก็เลยออกมานะครับ
แต่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุกลับอ้างว่ามาเที่ยวห้องเพื่อน
เดี๋ยวแล้วคันไหนตอนแรกบอกว่าคิดว่าเป็นแฟนก็เลยตามมา
สรุปคือเหตุผลนี่คือมั่วไปมั่วมายังไงกันแน
ไปมั่วมาบอกมาเที่ยวบ้านเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะตัวฝ่ายหญิงนะยอมรับว่าโอ้โหกลัวมากนะฮะ
แต่เอาชีวิตรอดมาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนทุกคนนะ
ที่กลับบ้านดึกแล้วก็ใช้เส้นทางเปลี่ยว
แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงคนเดียวยิ่งอันตรายนะฮะ
เปิดหมวกกันน็อกแล้วก็คุยอะไรกับหนูหนูก็ไม่แน่ใจหนูก็เลยหันไปดูเขาแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันไม่โอเคแล้วอะคือหนูก็รีบวางโทรศัพท์เฟซแล้วก็หนูก็รีบเข้าขับเข้าซอยบ้านเพื่อนแต่หนูก็แบบเราก็ยังสังเกตแบบว่าดูกระจกหลังว่าเออมีใครตามมาไหมแต่ว่าพอหนูขับเข้าไปได้สักนิดนึงหนูก็เห็นไฟรถ
หนูก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันไม่ใช่แล้วหนูก็เลยรีบบิด
รีบบิดยังไงก็ได้คือให้ถึงห้องเพื่อนให้เร็วที่สุดอะค่ะ
เพื่อนก็บอกว่ากลับไปกลับไปเลยไม่รู้จักกัน

เขาก็พูดคำเดิมว่าเออเขานึกว่าแฟนเขา
ถึงเพื่อนหนูก็เลยมีแฟนเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรกันอะ

ถึงแกว่าก็กลับไปนะกล้องวงจรปิดมี
ให้กลับไปเขาก็ไม่กลับครั้งแรกที่ออกจากบ้าน

เพราะปกติหนูก็ขับรถกลับบ้านดึกบ่อยนะ
ไปในเมืองไปแบบบ่อยหนูไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เออเธอบอกเธอไม่คิดเลยนะว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็อยากเอามาเตือนภัยให้ทุกคนเนี่ยได้เฝ้าระวังกันไว้แล้วก็เดี๋ยวต้องไปแจ้งความแล้วนะคุณ นะนะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะแหมแค่ฟังเหตุผลตอนแรกก็ประหลาดมากนะคิดว่าเป็นแฟนจำแฟนตัวเองไม่ได้เหรอคะคิดว่าคนอื่นเป็นแฟนตัวเอง อืม ครับอืม